ว่ามาดูเรื่องนี้กันก่อนค่ะเมื่อวานเราเล่าไป
พ่อยิงลูกชายแท้จนเสียชีวิตเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีนะคะ
คือพ่อบอกว่าลูกชายคนนี้ทะเลาะกับพ่อบ่อยเป็นสิบปีแล้ว
แล้วก็เคยติดคุกด้วยพ้นโทษออกมาก็ยังมีพฤติกรรมก้าวร้าว
เพราะลูกชายของพ่อคนนี้ติดยาเสพติดเคยขู่จะเผาบ้านมาแล้วด้วยครั้งหนึ่ง
แล้ววันที่เกิดเหตุเนี่ยเหมือนกับว่าบีบคอพ่อแล้วก็ผลักอกพ่อ
พ่อบอกทนไม่ไหวคว้าปืนจุดสามแปดมารัวยิงใส่ยิงใส่สิบสองนัดนะ
คือสองโม่จนกระสุนด้านไปนัดหนึ่งก็เลยเข้าไปสิบเอ็ดนัดเนี่ยค่ะ
หลังพ่อยิงลูกแท้แล้วเนี่ยนะพ่อไม่หนีไปไหน
ก็คือยืนรอมอบตัวกับตำรวจตำรวจก็ควบคุมตัวพ่อไปสอบปากคำนะคะ
ตำรวจก็เลยบอกว่าเบื้องต้นให้ประกันตัวออกไป
เพราะว่าพ่อหลังก่อเหตุก็ไม่ได้หนีไปไหน
ยืนรอมอบตัวกับตำรวจแล้วก็ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
ทีนี้ตำรวจบอกว่าพ่อมีอาการซึมเศร้านะ ซึมเศร้ามากนะคะอืม
ชาวบ้านก็เลยบอกว่าเห็นใจพ่อมากที่ก่อเหตุยิงลูกแท้
แต่เพราะพ่อทนพฤติกรรมของลูกแท้ของตัวเองไม่ไหวจริง
ทีมข่าวแท้รัฐทีวีของเราก็ไปที่บ้านที่เกิดเหตุค่ะ
ในตำบลบ่อกวางทองอำเภอบ่อทองจังหวัดชนบุรี
ไปเจอลูกชายอีกคนของพ่อนะคะคุณพ่อที่ก่อเหตุชื่อว่านายยนต์คุ้มพรม
ไปเจอลูกชายอีกคนเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
เขาบอกว่าจริงแล้วยังไม่ได้คุยเรื่องนี้อย่างละเอียดกับพ่อนะ
เพราะว่ากลัวว่าจะกระทบกระเทือนจิตใจของพ่อ
แต่ว่าหลังจากก่อเหตุแล้วตำรวจปล่อยตัวออกมาเนี่ย
พ่อไปตระเวนไหว้พระไปกับแม่เนี่ยนะไปตามวัดต่าง

ลูกชายอีกคนของคุณพ่อยนต์คนนี้นะคะเขาเล่าให้ฟังว่า
จริงพ่อกับน้องชายที่เป็นผู้เสียชีวิตเนี่ยนะ
กระทบกระทั่งกันมานานเป็นสิบสิบปีแล้วอะค่ะ
เพราะว่าตัวน้องชายที่เสียชีวิตเนี่ยเขาติดยาเสพติด
ชอบอลวาดเอาแต่ใจ
ให้โอกาสหลายครั้งแล้วแต่ก็ยังมีพฤติกรรมเหมือนเดิม
มาก่อเรื่องขึ้นครั้งล่าสุดพ่อทนไม่ไหวจริง
ถึงขั้นต้องคว้าปืนมายิงอะค่ะ
นางลำพึงพรงามเพื่อนบ้านรู้จักกับครอบครัวนี้มาหลายปี
ก็เลยเล่าให้ฟังว่านายยนต์คนที่ก่อเหตุยิงลูกชายของตัวเองเนี่ยนะ
จริงแล้วไม่ได้เป็นคนใจร้อนอะไรเลย
ส่วนตัวลูกชายที่เสียชีวิตที่ชื่อว่านายวายุคุ้มพรม
ไม่ค่อยสูงสิงกับใครเพื่อนบ้านบอกว่านายวายุเนี่ยดื้อ
พ้นโทษออกมาจากเรือนจำเพิ่งออกจากคุกมาไม่นาน
ก่อนเกิดเหตุสองวันตัวพ่อเนี่ยไปบ่นให้เพื่อนบ้านฟังว่า
ไม่กล้านอนเลยอะระแวงกลัวจะถูกลูกชายทำร้าย
เพื่อนบ้านบอกว่าโอ้โหพอมารู้ว่าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
ตกใจมากแล้วก็เห็นใจทุกฝ่าย
เขาไม่ค่อยถูกกันไงไม่ค่อยถูกกับพ่ออะไรแบบนี้ไง ไม่รู้ไอ้สาเหตุเราก็ไม่รู้ว่าสาเหตุแท้ๆน่ะคืออะไรก็เรารู้แค่ กับพ่อน่ะคือเหมือนว่าเขาไม่ค่อยสนิทสนมกันเหมือนลูกคนอื่นเลยแบบนี้เห็นเห็นใจแม่คือว่าลูกอะเนาะลูกอะเขาก็ต้องเสียใจงี้ไง ทำไมถึงไม่ถูกกันครับผม
แต่เห็นใจพ่อก็ตรงว่าเขาก็เขาก็
กลัวเขาเหมือนเขาหวาดระแวงอยู่อย่างเงี้ยคือ
เหมือนมันสะสมเขาก็บ่นอยู่
มาดูด้านคดีความนะคะ พันตำรวจเอกกุลชาติกุลชัย
ผู้กำกับการสพบทองบอกว่า
จากการสอบปากคำในยงผู้เป็นพ่อเนี่ย ก็เลยทำให้รู้ว่าพ่อลูกคู่นี้
เขาไม่ถูกกันมาเป็นสิบปีแล้วค่ะตัวลูกชายมีพฤติกรรมไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
เคยถูกตำรวจจับดำเนินคดีมาแล้วตัวพ่อเองก็พยายามสอดส่อง
พยายามดูว่าลูกชายจะไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกหรือเปล่า
พ่อก็รักลูกนะเป็นห่วงลูกไม่อยากจะให้ลูกไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
แต่ตัวลูกชายเนี่ยไม่พอใจพอพ่อคอยสอดส่องดูแลพฤติกรรมก็ไม่พอใจ
เจอหน้าพ่อก็จะด่าพ่อตลอดเคยพยายามจุดไฟเผาบ้าน
พยายามจุดไฟเผาห้องนอนพ่อมาแล้วแต่พ่อก็ไม่เอาเรื่องเอาราวอะไร
กระทั่งล่าสุดนี่แหละค่ะมาเกิดเหตุก็เลยคาดว่าลูกชายนายวายุคนนี้นะ
น่าจะเมายามาแล้วก็ผลักอกพ่อทำให้พ่อหมดความอดทน
ยิงนายวายุจนกระสุนหมดนะคะ แล้วก็บรรจุกระสุนใหม่แล้วยิงอีกอะค่ะ
อย่างที่บอกว่ายิงไปสิบสองนัดนะคุณผู้ชม
เพราะว่ากลัวว่าตัวลูกชายที่ชื่อว่านายวายุคนนี้จะทำร้าย

หลังเกิดเหตุตัวพ่อมีอาการซึมเศร้าค่ะ
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาและกระทำการรุนแรงในครอบครัว
แต่ตำรวจอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวไปนะคะ
โดยไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ในการยื่นขอประกันตัว
เพราะให้ความร่วมมือกับตำรวจเป็นอย่างดี
ตอนนี้ตำรวจกำลังรวบรวมพยานหลักฐาน

รอบนี้มันเหมือนกับเป็นเขาเรียกฟางเส้นสุดท้าย
ก็น่าจะมีการเมายามาแล้วก็ผลักอก
พ่อก็เลยทนไม่ไหวก็เลยคว้าปืนมายิงเสร็จ
แล้วก็ด้วยความที่ว่ากลัว ว่าลูกจะกลับมาทำร้ายอีก
ก็เลยเปลี่ยนลูกแล้วก็ใส่ลูกแล้วก็ยิงกันอีกรอบ
เราไม่สามารถที่จะไปทำร้ายให้เกิดได้
แต่ว่าให้ตายเนี่ยมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่
อันนี้ก็คงเต็มที่จริงก็ต้องเข้าใจว่า
คุณลุงเขาก็คงอดกั้นอดจนถึงที่สุดแล้วผม
ผมพูดอย่างนี้ดีกว่าว่าเป็นการตายที่เนื่องจากเกิดเพราะความรัก
คือรักมากจนทำให้นิสัยเสียครับ
ส่วนช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะร่างของนายวายุผู้เสียชีวิต
ถูกนำมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดสำเภาทอง
ไม่ได้มีการรดน้ำศพจะมีการบำเพ็ญกุศลศพสามวัน
ไม่มีการชาปนกิจศพเพราะว่าทางญาติได้มอบร่างให้กับมูลนิธิสว่างเหตุ
นำไปไว้ที่สุสานคนไร้ญาติค่ะ